ให้เป็นนางสาวเชียงใหม่ตัวจริง
ดองเธอออกมาเที่ยวตอนไนตี้ Everywhere ที่ที่มีภูเขา มีลำธารมีนิมมานมีน้ำตก มีรถแดง มีประตูท่าแพ นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถ
รถมหาสนุก นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก และสีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สวัสดี ครับ กลับมา พบกับเราสองคนอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะ
ในรายการรถมหาสนุก

สนุกที่นั่นเลยนะครับ

ประตูท่าแพรเหมือนคุ้นเคย
ใช่เจอพี่โน่ครั้งแรกก็ที่ประตูท่าแพร
ใช่แล้วหมายความว่าผมเข้ามาทำรายการนี้
ตอนนั้นก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ
เชียงใหม่เป็นอะไรที่ครบรส
ใช่ และเชียงใหม่นี่ก็

คือจริงแล้วคนไทยสวยหมดแหละ
แต่ว่าถ้าพูดถึงขาวสวย
จะต้องนึกถึงสาวงามเชียงใหม่
เลยใช่ไหมคะ แน่นอน

วันไหนในวันนี้มาแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสาวงามครับ
แต่ว่าต้องตามติดตามชมกันให้ดี

เรามาพบแขกรับเชิญที่มาเที่ยวเชียงใหม่กับเราดีกว่า

พี่เป๊กเปรมนัดพี่อิมเฟี้ยวฟ้าว

อง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

จบแล้วครับ
จบแล้วครับ แต่ พอ พอพอ
พอแล้ว ค่ะ

อันนี้เราต้องมาถามก่อนเลยแขกรับเชิญของเรา

ถ้าเป็นคนเหนืออย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหมุน

เป็นคนเหนือเป็นความเหนือ ดีใจมากเลยคือเป็นบ้านเกิดตัวเองด้วย

เรียนที่นี่เกิดที่นี่แล้วก็มาที่ท่าแพรด้วยค่ะ

เวอร์ นี่ก็คนเชียงใหม่ ไม่เวิร์ดเหรอ

ภรรยาเป็นคนเชียงใหม่ คุณนิวไง ใช่

ไม่ใช่พัตเตอร์ ไม่ต้องพัตเตอร์แล้ว

ตีลังกาตีลังกาพุทธลินเลย อย่าเลย
ไม่ได้ เราไม่พัตเตอร์เวิร์เรา

แบบนี้ อ้าววันนี้ทั้งสามท่านอยู่เชียงใหม่

สบาย

เชิญดารามหาสนุกของเราทั้งสามคน

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง

คนจะนึกออกแต่สิ่งหนึ่งขาดไม่ได้

เราจะมาตามหาตัวจริง
ของจริงที่เป็นนางงามเชียงใหม่
ต้องบอกว่าเป็นนางงามเชียงใหม่แต่

เลยนะ คือ ต้องแต้ตั้งแต่ชาติกำเนิดเลยนะ อ่าเดี๋ยวรู้กัน ว่า แต่อ๋อต้องเป็นคนเจียงใหม่ เจียงใหม่ แต่แต่เจ้า ใช่ ใช่ นั่น หมายความว่าบางคนอาจจะเคยมงแต่ไม่ใช่คนเชียงใหม่เจ้าก็ไม่นับหรอ เฮ้ย ยากมาก ไม่ได้ ไม่ เอา ไม่ ได้ ไอ้นี่ไงคนเชียงใหม่ อ่า นี่คือกติกาของเราครับหาแบบแต้แต้อะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับปริศนาของเรามหาสนุก ทั้งสามคนเลยดีกว่าครับ แต่แต่นะแต่แต่ อะ ค่ะ
หมายเลข๑หมายเลข๒และหมายเลข๓ครับ
หน้า เชียงใหม่สุด หน้า แล้วหน้าออกจะอินเตอร์ อินเตอร์นี่ สวยนะ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนเลย

สวัสดีค่ะ นาตาลีพิมจีนอยเฮาส์ค่ะ

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ

สูงสง่าสวยมาก

รัฐรัชชาลิซาแซงแกงอายุ
ยี่สิบค่ะ ยี่สิบปี เนี่ยดูใส ใสๆแวว
นาทีเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด

เบอร์สามเคยประกวดเวทีไหนบ้างลูก

ตาอิ่มม่อนแจ่มอยู่ที่ไหนคะเบอร์สองค่ะ

จบก็คือเรียนจบที่ไหนหมายเลขหนึ่ง

เฮ้ยเฮ้ย

อดไหม ไม่ใกล้ค่ะ โอเคผ่าน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว จระเข้ หางจระเข้คือว่านค่ะ

ดอยกับม่อนต่างกันยังไง เออ

งานดอกไม้เชียงใหม่จัดที่ไหนเบอร์หนึ่งจ้ะ
งานดอกไม้เชียงใหม่จัดที่ไหนจัดที่ไหนคะเบอร์สอง

ไม่ตอบเขาบอกแล้วเขาโยนมาให้สิทธิ์ของเขา

คุณจะเชื่อเขาหรือไม่เชื่อเรื่องของคุณแต่เขาโยนมาแล้ว

สอง จัดที่สวนบวกหาดค่ะ

ไม่ไงข้างหลัง เนี่ยข้างหลังนี่ ก็ส่วนอ่า

ภาษาเหนือ รัก พูดว่าไงรัก

ก็ฮักครับ เอาอย่างนี้เบอร์สามถ้าพูดว่าพี่เป๊กนิสัย

พูดยังไงครับ เออพี่เป๊กนี่เร็วขนาดเลย รอดรอดรอดรอด รอด น้องเขาพูดก็ได้มึงด่ากูเลยก็ได้อย่างเงี้ย ใส่หน้าเลย

ส้มขนาดเจ้า

เบอร์สองชื่อร้านอาหารที่ชอบที่สุดในเชียงใหม่
ชอบต่องเต็มโต๊ะเจ้า
เอาร้านโปรดร้านโปรดเราที่เรากินประจำอะ

เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้นี่คนเชียงใหม่จริง

แถวไหนแถว

หลังมอชอมันมีวัดอะไรนะ
ถ้ำวัดถ้ำอะไรนะ
พ่อวัดทัพอะไรนะพอแล้ว

มันช่างดูเป็นการแสดงเสียเหลือเกิน

ข้างมั่นใจว่าหนูเนี่ย
เกิดออกมาจากท้องคุณแม่ที่เชียงใหม่
เผลอๆเกิดและคลานอยู่แถวๆนี้ด้วยซ้ำ
มาเที่ยวมาเที่ยวใช่ไหมคานเที่ยว ใช่

หนูเป็นคนกรุงเทพแน่พี่เชื่อ

คือเวลาตอบหรืออะไรยังไงดูดูไม่ไม่ไม่ฉะฉางอะไรเงี้ย

เนี่ยพอบอกไปแล้วต้องมองอัตลักษณ์ให้มันลึกก่อน
ว่านางสาวเชียงใหม่หน้าตาทรงแบบไหนเขาควรจะได้
เบอร์สองนี่คือเหมือนเป็นคนเชียงใหม่แน่นอน

หรือเบอร์สามอาจจะหักมุมก็ได้นะ ไม่แน่
ไม่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้
เอาเป็นว่าเราวิเคราะห์กันไปเรียบร้อยแล้ว
รอบนี้นะครับทั้งสามท่านจะต้องลองทายดูลองทาย
ว่าคิดว่าใครสามคนนี้ที่เป็นนางงามเชียงใหม่ตัวจริงครับผม

สอง ค่ะงวดนี้ค่ะ

แต่รอบหน้าเราจะให้เธอโชว์ความสามารถ
เดี๋ยวให้พรีเซนต์เลยว่าของดีเชียงใหม่มีอะไรบ้าง
จับผิดกันไปเลย ถ้าอย่างนั้นอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนพักสักครู่เดี๋ยว
กลับมาสนุกกันต่อ ที่ที่มีภูเขา มีลำธารมีนิมมานมี
น้ำตก มีรถแดง มีประตูท่าแพมีแม่น้ำปิง มีขัวเหล็ก มีอุทยานดอยอินทนนท์มีความสุขล้น เมื่อได้มา หาคุณ
กลับเข้าสู่รายการกันต่อกับรถมหาสนุกนะครับ
อยู่อยู่กับสาวงามเชียงใหม่ทั้ง๓คนนี้ครับ
แต่เราไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นตัวจริง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบรกนี้เราจะให้

ค่ะ ให้เขา present ว่าเชียงใหม่เนี่ยมีอะไรดี

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ
เราเริ่มกันที่หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ

ก็อยากจะมานำเสนอในเรื่องของ
อาหารพื้นเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้า

ก็จะมีในเรื่องของขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า
แล้วก็ในเรื่องของขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย
ก็จะมี หมูนะเจ้าส่วนประกอบก็คือหมู
แล้วก็มีพวกเครื่องเทศเครื่องแกงเจ้า
แถมอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำพริกหนุ่มเจ้า
น้ำพริกหนุ่มง่ายๆก็คือเอาพริกหนุ่มเนี่ยจะเอาไปย่าง
แล้วก็เอาไปตำกับพวกเครื่องเทศเจ้าก็คือ
กินกับแคบหมูก็คือลำขนาดเจ้า
น้ำพริกแหมอย่างนึงนะคะ แหมย่า
อย่างหนึ่งก็จะเป็นน้ำพริกอ่องเจ้า
น้ำพริกอ่องก็คือง่ายก็คือจะเป็นแดง
จะใส่มะเขือเทศใส่เครื่องเทศนะเจ้า
แล้วก็เอาไปเคี่ยวให้เป็นน้ำขลุกขลิกเจ้า
ก็ใครที่สนใจนะเจ้าก็สามารถมาเอ่อลองซื้ออะไรอย่าง
ลองซื้อลองชิมกันได้เจ้า

มันไม่เหมือนอยู่เชียงใหม่มันเหมือนอยู่บนเครื่อง

เครื่องบินหรือว่าเขาจะ เป็นสจวต

ต่อด้วยหมายเลขสองก้าวมา
อยาก present อะไรเชียงใหม่เชิญเลยครับ
สวัสดีเจ้าในนามนางสาวเจียงใหม่นะเจ้าที่น้องอยากจะนำเสนอ
เลยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของเจียงใหม่ ที่แรกที่น้องอยากจะนำเสนอก็คือ
วัดพระธาตุดอยสุเทพเจ้า เจ้า วัดพระธาตุดอยสุเทพนั้น
พระครูบาศรีวิชัยได้เป็นคนเบิกทางขึ้นไปยังบนพระธาตุดอยสุเทพเจ้า
และก็ยังเป็นที่เก็บพระบรมอาธิของพระพุทธเจ้าแห่งตัวเองนะเจ้า
และตี้ที่สองนะเจ้าที่ขาดมาได้เลยก็คือวัดพระสิงห์เจ้า
วัดพระสิงห์นี้จะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่
แล้วก็เป็นวัดที่อยู่คู่กับเจ้าเจียงใหม่มาเมินมากๆเลยนะเจ้า
แล้วก็ที่สุดท้ายที่น้องอยากจะแนะนำเลยก็คือ ดอยอินทนนท์เจ้า
ดอยอินทนนท์นี่จะได้ชื่อว่าเป็นตี้ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อากาศข้างบนจะหนาวเย็นตลอดทั้งปี
ใครได้มาท่องเที่ยวที่พลาดมาได้เลยคือ ดอยอินทนนท์เจ้า
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะเจ้ามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่

นี่ อาหารจบไปเขาต่อด้วยท่องเที่ยวทันที

สวัสดีเจ้า ในเรื่องของวัฒนธรรม ศิลปะและประเพณี
ก็จะมีงานไม้ดอกไม้ประดับ
มีงานแกะสลักไม้ที่บ้านถวาย
แล้วก็มีที่เอ่ยมาได้เลยก็คือ
ประเพณีที่มีมาช้านานก็จะเป็นประเพณียี่เป็งเจ้า
จบแล้ว เขานำ

ยี่เป็ง เออ เดี๋ยว ฉันแทงส่วนเป็นคนนี้แหละ
เมื่อกี้ฟังไปแล้วพี่เป๊กวิเคราะห์หน่อยค่ะ
วิเคราะห์แล้วแน่นอนว่า
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเนี่ยผ่านการประกวดมาแน่นอน

แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเคยประกวดปีไหน
แต่ว่าเบอร์สามเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสับขาหลอกหรือเปล่า

แต่จริงๆแล้ว นางคือนางสาวเชียงใหม่ ใช่
อันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆอาจจะมีการสับขาหลอกกันได้
ทุกหลาย ๆ เวทีครับ ต้องมีการท่องสคริปต์

คือตะกุกตะกักบ้างงงบ้างอะไรบ้าง
ตอนนี้นะ คนที่มาวินในใจอ๋องเลยนะ

คนนี้แหละเป็นนางสาวเชียงใหม่

ที่เกิดที่เชียงใหม่แต๊เลยเจ้า
เขาตีความอย่างนี้ อิมคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเป็นคนเหนือหมดเลย แต่ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัด
อะไรเพราะพูดภาษาเหนือเนี่ยได้เป๊ะนะ พูดเลยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในรายการรถมหาสนุกจริง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอิมเก่งสามคน

งอยู่อะ อ่าวิเคราะห์กันไปเรียบร้อยหมดแล้วนะ

ว่าใครคือนางสาวเชียงใหม่ตัวจริงอ้าวถ้าพร้อม
เอาแล้วตอนนี้ความคิดเริ่มแตก

ตอนนี้จะให้น้องทั้งสามคน

ขอบคุณปริศนาของเราทั้งสามท่านด้วยครับ
เชิญพักผ่อนได้เลยครับ เชียร์จ้าเชียร์ เบอร์สามโซโซ เบอร์สามลูกแม่ เบอร์สามเบอร์สาม มาถึงช่วง

จะนำไปมอบให้เป็นทุนอุปกรณ์การเรียน
แก่โรงเรียนบ้านห้วยฝายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
และนี่คือคำถามบุคคลมหาสนุกในครั้งนี้

เบสกลอง กีตาร์

อาชีพที่สองที่เป็นตัวเลือกนะครับ
สถาปนิกแนวใหม่ครับ

ให้ความเก่ากับความใหม่มาอยู่ร่วมกันให้ได้

ทุกคนอาจจะนึกไม่นึกไม่ฝันครับ

แก๊งเงินด่วนครับ

ไม่ตอนแรกอะคิดในใจเลยนะ

ดูจากหัว ห่วงหนี้แน่

เหลือไม่เหลือ แป๊บนึง ว่า
เหมือนไม่ได้พูดสคริปต์เลย เหมือนพูดมาจากใจ อ่า

ประกอบอาชีพอะไรครับ

จุ๋ยจุ๋ยประกอบอาชีพอะไรครับ

คุณจุ๋ยจุ๋ยเป็นนักดนตรีมหาสนุกของเมืองเชียงใหม่ครับ

จึงขอมอบให้โรงเรียนบ้านห้วยฝาง จังหวัดเชียงใหม่

เดี๋ยวไม่พออันนี้ส่วนตัวของผมเอง นะครับขอบคุณนะครับ

ครับอีก ห้าพัน บาทครับ ขอบพระคุณนะครับ สุดยอดครับพ่อ น่ารักอะ สาธุครับอะจุ๋ยๆอย่าเพิ่ง ไปสิ จะไปไหนอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ช่วงนี้นะครับยังอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน

ขอบคุณครับ
ฟังเชียวนี้สุดท้ายฟัง
แล้วคุณจะรู้ เมื่อได้สัมผัส
กับความเป็นเมืองและธรรมชาติ
ที่กลมกลืนกันอย่างลงตัว
และก็จะรัก เมื่อได้มา
พักใจ ผ่อนคลาย
Slow life นาทีแห่งนี้
ที่ที่มีภูเขา มีลำธารมีนิมมานมีน้ำตก
มีรถแดงมีประตูท่าแพ
มีแม่น้ำปิงมีขัวเหล็ก
มีอุทยานดอยอินทนนท์
มีความสุขล้นเมื่อได้มา
หากคุณกำลังมองหา
ที่พักใจในยามอ่อนล้า
ไปไหว้พระที่ดอยสุเทพ ไปดอยปุย
บางทีว่าจะลุยเดินเที่ยวป่า
มาแม่กำปองลองไปแม่ริม
เขาเวียงไปชิมขันโตก
ไปเอากาดหลวงควงกันไปเชียงดาว
มาเถอะหนุ่มสาวอยากลองให้มา
หากคุณกำลังมองหา
ที่พักใจในยามอ่อนล้า
ให้นึกถึงเชียง
แค่ L เธอขยี้ M P.

กลับเข้าสู่รายการกันต่อเลยนะครับ

ใกล้เข้ามาแล้วจะรู้ว่าใครคือ
นางสาวเชียงใหม่ตัวจริง
เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันให้ดีครับ สำหรับเบรกนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราให้ทั้งสามท่านแสดงความสามารถพิเศษ ช่วงโชว์มหาสนุก ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขจ่อ
โชว์ความสามารถพิเศษให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย
เพื่อตัดสินใจว่าในท้ายสุดแล้ว
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ถ้าอย่างนั้นเรามาพบกับโชว์แรกของเธอเลยดีกว่า
หมายเลขหนึ่งครับ Street Roller Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do.

โอ้โฮ

โอ้โฮ

อ้าวา

แต่นี่ต้องนึกภาพก่อนว่าเธอเป็นนางสาวเชียงใหม่
เชียงใหม่ แต่เธอทำได้ขนาดนี้สุดยอดมาก นะที่สุดจริงๆอะมาถึงหมายเลขสองของเราบ้างดีกว่า
หมายเลขสองของเราเนี่ยเธอมีความสามารถพิเศษคือการร้องเพลงครับ ไปชมกันเลยครับ โอ้โห
วันที่เงียบเหงาเคว้งคว้างและว่างเปล่า
ดังเปลมสีขาวอันกว้างใหญ่ไร้จุดหมาย
อยากมีสีรถมาสด้าจากหัวใจ
เธอมาระบายช่วยนำจางหัวใจ
อันว่างเปล่าเป็นสีชมพู
ความรักของฉันน้อยนิดแต่ยิ่งใหญ่
แอบซ่อนเอาไว้ในหัวใจของเธอ
รอมาแสนนาน รอการพบเจอ
จะอยู่เคียงข้างเธอ จนกว่าจะพบมัน
จะผ่านไปกี่ฤดู ฉันก็จะอยู่รอวันนั้น
วันที่เธอค้นพบมันในหัวใจ
จะผ่านไปกี่ฤดู ฉันก็จะอยู่รอคอยเธอ
วันที่เธอพบเจอหัวใจฉัน
ค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหนสนใจ

สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม อะมาถึงปริศนา
หมายเลขสามของเราดีกว่า กับโชว์ที่ชื่อ ค่ะ

แดนเซอร์นะครับหนูยังอยู่นะยืนประจำ
ที่หนูได้เลยเหนื่อยหน่อยนะคะ
เชิญปริศนาอีกสองท่านขึ้นมาบน
เวทีเลย หนึ่งสองและสาม พี่อิม พี่
วิเคราะห์หน่อย ทุกคนมีความสาม
ที่แตกต่างกันออกไป ค่ะ จริง
คือตอนนี้มันอยู่ที่ว่า
ใครเนี่ยเคยผ่านเวทีนางสาวเชียง
ใหม่ และเป็นคน ถูกต้องค่ะ เชียงใหม่ อาจจะยกทั้ง

ยงใหม่แต่เป็นคนลำพูน อ่าใช่ฉัน
ว่า เบอร์สามเนี่ยเหมือนจะ

นุกจะต้องตัดสินใจครับ พร้อม ค่ะ
ไหมครับ เลยอะ พร้อมนะ พร้อมแล้ว พร้อม พร้อมแล้วเหรอ เฮ้ย
ยกครับ โอ้โหตรง เฮ้ย
หมดเลย พี่เป๊กเบอร์หนึ่ง ยากอะอันนี้ยากจริงๆนะ เพราะฉะ

ครับ ใครเป็นนางสาว
เชียงใหม่ตัวจริง

รุปว่านางสาวเชียงใหม่ตัวจริงคือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองค่ะ
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นพี่ทั้งสามคนตอบผิดหมดเลย
ใช่แล้วครับสัมภาษณ์เบอร์สามก่อนเลยดีกว่า

แนะนำตัวอีกครั้งว่าทำอะไรอยู่ลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อรัชชานะคะ
ก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะ เพิ่งกลับมาจากไต้หวันค่ะ
แล้วก็จังหวัดชลบุรี

ขอบคุณปริศนาหมายเลขสามลูก
ขอบคุณครับเอาไปพักได้เลย

เอาตำแหน่งตอนประกวดด้วยปีไหนอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ นาตาลีพิมจีนอยเฮาส์

นางสาวนรพัฒน์ทรัพย์อนันต์กุลค่ะ

เราเคยผ่านเวทีประกวดที่เชียงใหม่ไหม

แต่ว่าประกวดนางสาวเชียงใหม่ได้รองอันดับสี่ค่ะ

ของหนูเคยประกวดนางสาวเชียงใหม่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เข้ารอบลึกอะไร
แต่ว่าทุกคนเคยผ่านบอกแล้วเคยผ่าน

วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆนะครับ

ที่จัดเตรียมมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน

และตอนนี้นะครับโชว์ของเราพร้อมแล้วมาชมครับ
มีชื่อชุดว่าโชว์อัตลักษณ์เชียงใหม่ในมุมมองใหม่ครับ
น้องสาวคนดีนี่พวกเธอจะไปที่ไหน
เดินทางมาแสนไกลถึงเมืองเชียงใหม่แล้วเหนื่อยไหมจ๊ะ
อยากดูหนังเดินห้างไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปเอง
ดังแลนนิมานแล้วคอยเลยไปไม่ย้าย
อยากบอกเจ้าขวัญตาเพราะเมนาดาก็น่าไป
หรือเซ็นทรัลเฟสนั่นก็ไม่ไกลไม่ไกล
กาสวนแก้วนั้นไงคู่เมืองเชียงใหม่มาเนิ่น
แต่ว่าเสียดายบ้านของนี้มันใหญ่มาก
แล้วคิงจะปาเปิ้นเอวเฮิงหาป้อขี้ยอง
ของดีๆมีปะละหาอูมาฟัง
แค่อยากม่วนกันถึงเมืองเชียงใหม่ต้องขึ้นดอย
ทั้งดอยสุเทพดอยแม่กำปองดอยผ้าห่มปก
ขึ้นไปดูฟ้าดูนกชมอาทิตย์ตกคลอเคลียเมฆขาว
ดอยอินทนนท์ดอยม่อนจอมดอยหลวงเชียงดาว
ผิงไฟขับไล่ความหนาวกางเต็นท์ดูดาวกันม่วนใจ

เปิ้นพรุ่งนี้มันใหญ่มาก และคิงจะปาเปิ้นแนวห้างหับปอชิยอง
ของดีๆมีปะละเฮาให้ฟังแค่อยากม่วนกันถึงเมืองเชียงใหม่ต้องขึ้นดอย
ทั้งดอยสุเทพดอยแม่กำปองดอยผ้าห่มปกขึ้นไปดูฟ้าดูนก
ชมอาทิตย์ตกคลอเคลียเมฆขาว ดอยอินทนนท์ดอยม่อนจองดอยหลวงเชียงดาว
พิงไฟขับไล่ความหนาวกางเต็นท์ดูดาวกันม่วนใจ
น้องสาวคนดีนี่พวกเธอจะมาอีกไหมฝากเธอบอกเพื่อนไปถ้ามาเชียงใหม่ให้รีบนะจ๊ะ
เพราะว่าตึกสูงสักกันไม่เคยลดละมาเถอะนะอย่าช้าไปเดี๋ยวเมืองเชียงใหม่จะไม่เห็นดอก สุดยอด คือเราชอบตรงที่ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่นำของเดิมกับของใหม่มารวมกันอย่างเงี้ย
วันนี้จะต้องรู้กันแล้วว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพราะฉะนั้นจะต้องมาจับใหญ่กันเรามีแผ่นป้ายอยู่สามแผ่นป้ายดวงมหาสนุกของเรา
อ๋องเลือกเบอร์สามไว้ อ่าสองหรือหนึ่ง เอาแล้วแต่ตัวเองเลยเขาโอเคเขาคนเชียงใหม่สบายสบาย อ่า
ชอบหนึ่งใช่ไหมได้ไม่งั้นเอา
หนึ่ง โอเค เปิดเปิดที่เบอร์สองก่อนเลยนะ
รถตุ๊กตุ๊กไม่ได้เข้าร

ถ้าอย่างนั้นน้องมิ้วเปิดพร้อมพี่เลยมาเปิดพร้อมพี่เลย
หนึ่งกับสามใครจะผ่านเข้ารอบนะครับ

หนูบอกแล้ว

ช่วงหน้าเรากลับมาลุ้นกันครับ
ว่าแจ็คพอตของเราจะแตกหรือไม่ในรถมหาสนุก
เป่ายิงชุบ
อย่างเถอะ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่เป๊กได้รางวัลกลับบ้านไป
กลับเข้าสู่รายการนะครับ
ในรอบแจ็คพอร์ตกับเป่ายิงชุบมหาสนุกครับผม
ค่ะเราจะมีแผ่นป้ายนะคะสิบสองแผ่นป้าย
เดี๋ยวเราจะให้พี่อันเนี่ยเลือกมาห้าแผ่นป้าย
น้องอันสามารถเลือกแผ่นป้ายได้จาก สิบสอง แผ่นป้ายของเราดังนี้ครับ

อ้าวและนี่นะครับคือแผ่นป้ายทั้งหมด
ขอให้น้องอันมอบโชคให้กับคุณเป๊กด้วยนะครับ

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ

ชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่างและแพ้ทุกอย่าง

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสน บาท

นี่คือห้าแผ่นป้ายที่น้องอันเลือกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว

วันนี้ขอบคุณจริงๆสำหรับนางสาวเชียงใหม่ของเรานะครับ ค่ะ

ขอบคุณมากคนสวยครับมีโอกาสเจอกันอีกค่ะ

ลงได้จากเวทีเลยนะครับ
และนี่ก็คือ ห้า แผ่นป้ายที่พี่เป๊กได้เลือกเอาไว้ค่ะ
อ้าวตอนนี้มาแล้วครับ

ถึงเวลาแล้วที่พี่จะต้องสู้กับพ่อโน่
แผ่นแรกที่คุณจะเลือกของคุณดีกว่า

Line ครับ โอเค พี่โน่ Fine Line พี่เป๊ก พี่เป๊กก็
เนี่ยกอง สลากพลัดเอา ไปสู้เลยกอง สลากพลัด พร้อม เอาอะไรไปสู้ โอเคพร้อมนะ เป่ายิงชุบ โอ้ยชนะทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะมีอะไรมา แพ้ล่ะ ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน

พี่โน่เลือกก่อนพี่โน่เลือกเบอร์ดี้

เป่า ยิ ง ชุบ เป่า ยิ ง ชุบ

เสมอทุกอย่างก็ได้ไปอีก ห้าพัน ไงครับ

ตาพี่โน่เลือกบ้างใช่ไหมเลือกต่อนะ

ใหม่ สิ่ง มงคลต่างๆนำชัยชนะมาครับ โอ้โหพร้อมนะเป่า ยิง้ เอายัง เย ชนะทุกอย่างเถอะ เพราะฉะนั้นวันนี้

ดีมากพ่อพ่อไม่อีมไกล

วันนี้สบายๆเดี๋ยวพาภรรยาไปเอาเงินกลับไปฝากภรรยาที่บ้านเลย

เอาเรามาดูแผ่นป้ายที่เหลือทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ที่เวเบอร์ตราตุ๊กแกครับ

เอาละครับสัปดาห์นี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพเชียงใหม่นะครับ

แต่การแสดงและแขกรับเชิญของเราเป็นใครบ้างนั้น

พบกันใหม่เสาร์หน้านะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กับรถมหาสนุก

สวัสดีครับ ติดใจแล้วเนี่ย
สนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถ
สนุก